คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยคือจะบอกว่าผมไปร่วมงานมาด้วยนะ
ซึ่งน่าสนใจมากการทำความสะอาดขยะในลำคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คือมีหลายหน่วยงานนะฮะมีหลายองค์กรนะฮะอย่างเช่นมูลนิธิ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าน่าสนใจไงคุณผู้ชมเห็นเรือลำนี้ไหม
คือเรือลำนี้เนี่ยนะครับเขามีการสาธิตในการเก็บขยะในคลอง
คลองนี้คือคลองภาษีเจริญฮะคุณเต็น
แล้วก็ปกติเนี่ยมันมีขยะนะนะครับเศษขยะอะไรต่าง
มันจะมีการบดขยะก่อนโดยเรือลำนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือมันจะช่วยทุ่นแรง
ใช่คือมาจากเยอรมนีนะฮะเรือลำนี้แล้วคือมันมีอุปกรณ์อัจฉริยะถูกติดตั้งภายในเรือครับ
มีสายพานลำเลียงขยะไปพักบนเรือแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งต่อเข้าสู่กระบวนการในการรวบรวมคัดขยะอีกครั้งหนึ่ง
ประเด็นก็คือว่ามันมีเรือที่ปกติแล้วเนี่ยของในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาไปเก็บขยะ
อันนั้นใช้แรงงานคนแล้วแต่ละครั้งที่ตักขึ้นมาเนี่ยคือมันไม่ใช่เบานะคุณผู้ชม
ใช ค่ะ อืม เพราะว่าข่ ยะที่ผมแอบไปถามเขาตอนเขา เจอเนี่ยนะครับในคลองแบบนี้นะเขาทิ้งบางทีเขาทิ้งกระเป๋าเดินทางฮะ

บางทีก็ไม่รู้จะทำยังไงหลายพื้นที่นะฮะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นนะฮะก็มี

ใช่แล้วผมก็เนี่ยมีคุณดอมนี่ผู้ประกาศของเรานะ

ก็ไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการตระหนักสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
การดูแลโลกเนี่ย นะครับ ดูแลสิ่งแวดล้อมสำคัญ อืมค่ะ

มีเสียงแหมแอบเขินมันมีเสียงตัวผมด้วย
ถ้าเขาไม่ได้เอาออกนะ มีเสียงมีเสียงให้ฟังกันนะ
เราให้สัมภาษณ์นะทั้งคุณดอมคุณชมพู่แล้วก็ผม

ถ้าเรากินอะไรเราใช้อะไรเราเก็บกลับมาด้วย
ลงคลองแบบนี้สุดท้ายมันวนกลับมาหาพวกเรา
ก็เวลาน้ำท่วมในกรุงเทพใช่ไหมล่ะ
สุดท้ายมันก็ไปอุดตันตามท่อนั่นแหละครับ
ส่วนหนึ่งของการที่ทำให้สภาพอากาศโลก

เพราะว่าผมไปดูสถิติมานะ
ครั้งที่สิบปีที่โลกร้อนที่สุด
มันคือตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมา
เพราะฉะนั้นในโลกนี้ที่มีแบบเป็นหมื่นเป็นแสนปี

เพราะฉะนั้นก็ลนลงนะฮะเรื่องของการไม่ทิ้งขยะ
หรือว่าการแยกขยะอะไรต่างสำคัญมากนะ

ก็มีการนำโซลูชั่นเทคนิคแล้วก็เทคโนโลยีจากต่างชาติเข้ามา

ก็จะช่วยผ่อนแรงของมนุษย์มากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเก็บขยะลดปริมาณขยะที่กทม.
ในสถิติปี หกสามถึงหกสี่ เนี่ยมีขยะประมาณสักสิบตันในปีหนึ่ง
แล้วก็กรุงเทพเป็นพื้นที่ที่มีขยะมากที่สุดในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นร่วมมือร่วมแรงใจนะคะ
อย่าให้กรุงเทพหายใจด้วยปอดข้างเดียว
ลดปริมาณขยะเพื่อกรุงเทพและโลกของเราค่ะ เนี่ยนะฮะนอกจากมูลนิธิเฟอร์รี่ปอร์เช่มูลนิธิ Audi Environmental แล้วก็ Everwave เนี่ยนะครับมีเราไปร่วมใช่ไหมแล้วก็มี สื่อต่างๆไปทำแล้วก็ มี ทางน่าจะเป็นท่านผอของสำนักการระบายน้ำนะกรุงเทพมหานครก็ไปด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ค่ะอืมค่ะ ค่ะอ่านี่ค่ะ สิ่งดีๆเพื่อสิ่งแวดล้อมของบ้านเรานะคะ